ก็เมื่อวานขอเป็นงานที่แบบ
ฉลองครบผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักของเราล็อตที่ สาม

มันก้าวกระโดดจากหลักพันเป็นหลักแสน
เราก็เลยแบบนัดตัวแทนเพื่อมาเจอกันอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามีตัวแทนบางคนที่เขาทำกำไรได้เป็นล้าน
แล้วก็เราก็มีโปรโมชั่นแจก

เราจะได้รู้จักว่าผู้บริหารมีทั้งหมดสามคน
แล้วก็เป็นคุณก๊อฟผู้บริหารอีกคนนึง
ก็เลยให้มันหุ้นส่วนกันสามคนก็เหมือนแบบได้เจอตัวแทน
แล้วก็ให้เขารู้สึกมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราไม่ทิ้งนะ

ประสบความสำเร็จเกินคาดหมายประสบความสำเร็จแบบตากลับ

เออมันเร็วมากค่ะ ตอนแรกตอนแรกเอ่อตั้งเป้าหมายว่าเนี่ยคุยกัน สาม คนนั่งอยู่ในคอนโดห้องแบบโง่ๆอยู่ สาม คนว่าเราจะทำเนี่ย
ถ้าเราได้เดือนละหมื่นกล่องเราก็โอเคแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ไอ้หมื่นกล่องเนี่ยมันมันกลายเป็นกระโดด
เป็นแสนกล่องคือเราก็เลยแบบว่าโหมันไม่ธรรมดากับกับการตอบรับขนาดนี้แล้วก็
ณตอนนี้แนวทางทางธุรกิจมันมีโอกาสไปต่ออีกเยอะค่ะ
ก็เลยแบบวันนี้ยังยังอาจจะแบบต้องรีบประชุมเพื่อปรับระบบกันว่าตอนนี้สิ่งที่มันเข้ามามันเกินความคาดหมายไปเยอะมาก
เราจะตั้งรับกับสิ่งเหล่านี้ยังไง เพราะเราไม่ได้ไม่ได้ plan ถึงถึงว่ากระโดดไกลในในระยะเวลาแค่เดือนเดียวอะค่ะ
ก็ตอนนี้เราเตรียม launch สินค้า product ใหม่ออกมาแล้วหนึ่งตัวเพื่อไม่ให้การตลาดมันหยุดนิ่งนะคะ
เพราะว่าณตอนนี้พอแบรนด์นี้มันประสบความสำเร็จปุ๊บมันกลายเป็นดึงแบรนด์เก่าๆที่หอมเคยทำอะทุกคนคือตอนนี้พอมันเป็นโลโก้ของหอมตัวแทนอยากจะขายสินค้าทั้งหมด
เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนแบบได้รับความเชื่อถือ แล้วกลายเป็นว่าสินค้าตัวเก่าๆกลับมาขายดีอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ต้องทำตัวให้เป็นเศรษฐีนีแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างวางตัวไม่ถูก
กตอนนี้ วางตัวยังไงดีคะ
ใช่ค่ะคือพอเมื่อวานจัดงานกับมะตูมเรายังมีบางทีเรานั่งกับพื้น
แล้วทุกคนบอกไม่ได้นี่คือเป็นผู้บริหารแล้วนะ
แล้วก็มะตูมต้องปรับคีย์นะการพูดอะมะตูมจะแบบไม่ได้อะไรอย่างนี้
ต้องปรับคีย์เราเป็นผู้บริหารเราจะเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คิดว่าเออต้องปรับลุคให้ดูน่าเชื่อถือ
ค่ะ งานรุมมากขึ้นไหมคะแบบช่วงนี้
งานหอมเยอะเป็นปกติอยู่แล้วค่ะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ย
ทะลึ่งรับรายการไว้เยอะมากนะคะแล้วก็มันก็มาอุดเอาปีนี้
ซึ่งตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของรายการซะส่วนใหญ่
ตอนนี้มันกลายเป็นทั้งหมดยุ่งแต่คิดว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ละครก่อน
สองเรื่องที่ที่กำลังถ่ายถ้าเกิดว่าถ่ายจบหอมน่าจะมีเวลาที่มันแบบ

พยายามเริ่มเริ่มจะลดแล้วนะคะสำหรับรายการอะไร

คือตอนนี้ต้องการเวลาพักผ่อนหอมรู้สึก

หอมรู้สึกว่าใช้อะไรดีใช้อะไรดีโดยที่แบบ

ก็ติดต่อผ่านไปทางมะตูมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือหอมไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเตอร์ไพรส์หอม
เพราะหอมรู้ว่าวันนี้เขามีอีเวนต์ที่ต่างจังหวัด
ก็คิดว่าไม่น่ามาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
หอมว่ามะตูมน่าจะจัดให้เซอร์ไพรส์ตัวแทนมากกว่า

เพราะตัวแทนตัวแทนรู้สึกปราบปลื้มมากกว่าเรา

แล้วก็พอพี่ซันเดินมามันเหมือนแบบ

ต้องเก็บอาการเราเป็นผู้บริหาร

ทุกอย่างก็ให้เวลามันทีนี้

คิดว่าน่าจะรอดอะหมายถึงว่าแบบว่า มัน
มันเป็นอีกสเต็ปที่มองเรื่องอนาคตมากขึ้นแล้ว

แล้วก็

อย่างตอนนี้พี่หอมก็โล่งแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาก็โอเคเนาะกลับมาใช้คำว่าแฟนได้แล้ว

ก็คือแค่เปลี่ยนการปกครองเท่านั้นเองนะคะ

ก็รู้สึกดีว่าอย่างน้อยเราก็คว้าลูกโป่งที่มันเคยลอยจะหลุดมือ
ที่เหลือคือทำยังไงให้ลูกโป่งนี้มัน
มันอยู่เหมือนเดิมเหมือนที่เราที่เราเคยเป็น
เงี้ยค่ะ มีแบบว่า ลงรูปคู่ในไอจีแล้วด้วย
ค่ะหอมก็เพิ่งเห็นเมื่อตอนเช้าเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ

เหมือนเขาเขารอรูปนี้
แต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ากระแสสังคมมันเยอะแล้วมันหลากหลาย
เราเรารู้สึกว่าบางทีเราก็ไม่ได้อยากเป็นท็อปปิก
ในทุกเรื่องในชีวิตของเราอะไรอย่างนี้
โดยเฉพาะหอมมีความรู้สึกว่า

อีกครึ่งหนึ่งยังไงก็จะเป็นชีวิตส่วนตัวของหอมอยู่แล้ว
ก็อยากแบบบางทีเราอยากสบาย
อย่างนี้มีกลับมาคราวนี้
มีการตั้งข้อตกลงอะไรกันใหม่แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยพี่หอม
ก็คงเป็นเรื่องที่เราเคยแบบมีปัญหากันเลย
ก็คือถ้ามีอะไรอย่างนี้ก็บอกทุกเรื่อง

ถึงแม้ที่เรื่องบางเรื่องเรามองว่ามันไม่ได้มีอะไร

คือเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราพูดความจริงทุกเรื่อง
เพื่อที่ถ้าวันนี้เราเริ่มโกหก
เขากลัวว่าในอนาคตถ้าเกิดมันเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้
แล้วถ้าเลือกโกหกมันอาจจะมีปัญหาได้
ตัวเองปรับได้ใช่ไหมพร้อมจะปรับตัว

คือหอมรู้สึกว่าถ้ารับหอมได้ทุกเรื่อง

เวลาใครถามอะไรอย่างนี้แล้วหอมตอบรับไม่ได้นะ

มันก็กลายเป็นอ้าวเราถามทำไม
แต่ในตัวซันเขาจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
คือเขาโตกว่าอายุเขาบอกเขารับได้หมด
เป็นสัญญาณที่ดีค่ะพอถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม
เพราะว่ามันน่าจะกลับมาหวานได้เหมือนเดิม
เราก็แค่อยากให้แบบข่าวเราซาซาไปก่อน
เราก็จะได้กลับมาเป็นตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

เออแต่ว่าคือเราเชื่อมั่นในตัวสันด้วย

คือพื้นฐานแกนหลักต้องเป็นคนดีและจริงใจกับเราก่อน คือคนนี้เป็นคนที่หวังดีกับเราจริง ๆ ในทุก ๆ เรื่องอะค่ะหอมเชื่อว่าต่อให้วันนี้เขาเป็นผู้นำ
เขาก็จะนำเราไปในทางที่ดีอยู่แล้ว
เขาอาจจะมีระเบียบมากกว่าหอมด้วยซ้ำ

แล้วบอกหอมเกาะแกนอันนี้เราเดินไปด้วยกัน
ก็ดีทำให้ชีวิตหอมมีระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ให้รู้สึกว่าเออเนี่ยมีแฟนอยู่นะ
ไม่ได้ทำตัวอิสระเหมือนตัวคนเดียวอีกค่ะ

ไม่ซีเรียสเรื่องอายุอยู่แล้วนะคะ
คือหอมชอบหอมไม่ชอบสังคมไทยอย่างหนึ่ง

ศรัทธาคนที่ความคิดไม่ใช่อายุ

ฉะนั้นวันนี้หอมไม่แคร์เรื่องอายุเลย

รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสอีกครั้ง

ทุกครั้งที่เวลาเราเลิกกับใครก็ตามเนี่ย

มันจะมีความรู้สึกค้างคาใจอย่างนี้ไปตลอด

ที่เราทำดีที่สุดแล้วแล้วมันไม่ใช่อะ
งั้นขอกลับไปอีกทีได้ไหมถ้าเกิดว่าหอมทำดีแล้วแล้วมันไม่ได้จริงมันจะหมดคำถามในในใน

ตอบไม่ได้อะค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังหวานแบบไม่ได้เต็มร้อย

น่าจะใช้เวลาอะไรอย่างนี้มันกลายเป็นแบบว่าค่อยเพิ่มแล้ว
แล้วหอมเชื่อว่าอะไรที่มันค่อยเพิ่มค่อยดูกันไปมันจะมั่นคงกว่าการฉาบฉวยอะค่ะ
อย่างนี้จะมีงานคู่อะไรให้เห็นไหมคะหลังจากนี้ คิวแน่น
ไปแบบ กลางปีเลยอะค่ะอยากจะมีงานคู่กับเขาเหมือนกันค่ะ
ทำยังไงเดียวคุณลูกค้าถ้าไม่ได้คิวอดทนต่อต่อกันไปเรื่อยๆ มาแยบๆกันเรื่อยๆ
ลองจองมาดูค่ะไม่ได้ไม่เป็นไร
เรื่องสร้างกระแสอะไรคุณก็ยังมองอยู่ เออ
ไม่ค่อยชอบคำว่าแบบดูเหมือนสร้างกระแสหรืออะไรอย่างนี้
หอมว่า ดาราก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะค่ะหอมเป็นดาราที่ไม่ปิดเรื่องส่วนตัว
ฉะนั้นทุกเรื่องส่วนตัวจึงมีกระแสออกไปเรื่อย
วันนี้คนในโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นหลากหลายมาก
เช่นถ้าเราไม่บอกว่าเป็นแฟนเขาก็จะมีคำพูดที่แบบว่าโอ๊ยถึงไหนถึงไหนก็แล้วยังจะมาเป็นพี่น้องนี่
หรือถ้าบอกปุ๊บเขาก็แบบทำไมต้องประกาศ
คือหอมว่าเอาคนโซเชียลให้นิ่งก่อนดีกว่า

ถ้าหอมนั่งแคร์ทุกคนหอมไม่เป็นอันทำอะไรพอดี
แล้วก็หอมไม่ห้ามความคิดคนที่บอกว่านี่สร้างกระแส

ฉะนั้นวันนี้ชีวิตหอมจะเป็นเกณฑ์เป็นแกน
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมนุษย์ค่ะ
เอาจริงคนธรรมดาก็มีลบรูป
แต่มันก็ไม่ได้เป็นข่าวเพราะอารมณ์อารมณ์คนเราเนี่ย

ให้มากเพราะว่าตอนนี้กระแสเราอยู่ในโลกที่แบบ

แล้วคนตอแหลดูจริงใจมันมันเปลี่ยน

เรามั่นใจว่าเราเป็นคนจริงใจ

ถ้าเปลี่ยนตามคนอื่นคุณจะต้องเปลี่ยนวันนี้แล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ว่ามันมันเฟคอืม ขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ